นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ
เลยนะเราอะ แซ่บอีหลีเนี่ยเป็นภาษาอีสาน แปลว่าแซ่บ เออ
จริง ครับ แล้วเมนูล่ะคะ

มี่ มันเป็นบะหมี่ ไม่ใช่เหรอ อะไรอะมี่
นี่ก็คือขนุนนี่แหละ บักมี่เป็นภาษาอีสาน ขนุน แล้วตอนนี้เราก็จะแบ่งฝั่งนะเชฟเชฟจะต้องเสียใจมากเพราะเชฟอยู่กับแม่ ไม่ไม่เชฟไม่เสียใจ ไม่เสียใจผม

ผมอยู่ฝั่งนี้มาตลอดกี่เทปกี่เทปผมมาผม

เดี๋ยวก่อนนะคะขนุนที่เชฟใช้นี่มันลำต้นหรือว่าอะไรอะ
ตัวนี้มันเป็นขนุนอ่อนนะฮะ

นี่ไงในส่วนมือซ้ายอย่างพวกเรานะคะ
ก็ต้องบอกว่าบอกได้เลยว่าทีมเราเนี่ย

เออถ้างั้นไปเตรียมวัตถุดิบกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ

และส่วนผสมของซุปบักมี่มีดังนี้ค่ะ

นี่วัตถุดิบค่ะส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้ว

เราเริ่มกันเลยเริ่มจากขั้นตอนไหนกันดีคะเชฟ

คั่วงาเทคนิคก็คือเราจะใช้กระทะที่อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่คะเชฟ อุณหภูมิ

ไฟไฟอ่อน อ่อน ไม่งั้นเดี๋ยว งาไหม้

รมดานี่แหละ ได้หมด แล้วน้ำมันมันจะออกไหมคะเชฟ อ่ามันจะมันจะมี

ให้มันมีกลิ่นหอมออกมา เชฟเราไม่คั่วได้ไหมเราใส่เลยเราใจร้อนอะ ไม่ได้ ก็ได้ จะไปห้าม
ทำไมอะ อธิบายมาสิว่าคั่วมันจะหอมอะไรก็ว่า ใช่ว่าใส่ไม่คั่วใส่ได้ไหมได้ แต่ไม่หอมไง อ่า ได้แต่ไม่หอม อุ้ยดีแล้วนี่เชฟของเราได้แล้วอย่างนี้ อ่าอย่างนั้นได้แล้วอย่างนั้นได้ ได้แล้วคือได้แล้วเลย ให้ปิดเตาเลยปะ ไม่ได้ล่ะเชฟ ลงไปนิด ปิดปิดเตาเลยเนาะกะว่าเดี๋ยวมันไหม้ พอละพอละอ่า เริ่ม แม่ของเราได้แล้วนะ ไม่ไหม้ ไหม้แล้วอะ ไฟแรงกว่า
เราแรงกว่าไงแม่ ถ้วยมันเล็กไงมันต้อง ใช้ถ้วย ใหญ่ก่อน แล้วอะไรอย่าง กินผัก อุ๊ย เชฟของเรา สีดีดีเนาะ ครับเนี่ยความใจเย็นไงเห็นไหมแล้วมันก็จะไม่จับกันเป็นก้อน
แค่นี้พอครับ โอเคงั้นเราจบแล้วนะคะ ของเรางดงามตามท้อง เรื่อง ครับ เห็นไหมครับว่าการที่เราทำเนี่ยช้าๆได้พาเล่มงาม จริง ต่างกันตรง แตกต่างกันยังไง
มันเหนียวเหนียวดูแล้วแบบเป็นงาที่แบบ ใช่ไม่น่ากิน ใช่เชฟใช่ เห็นแล้วมัน เห็นแล้ว ไม่ใครเอาเชฟมาอีกเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกทีมงานโทรไปชวนผมยังเซอร์ไพรส์อยู่เลย เฮ้ยมันมีรายการที่เชิญไปรอบสองเนี่ย

Beautiful ธรรมดาแม่

ภูมิใจ ในตัว เองจริง มันมันต้องมีหกก่อนแล้วมันถึงเจ็ดไงแม่ที่แม่บอกไง
นะฮะ มันจะต้องแบบถ้ามันเนี่ยมันจะไม่ติดกัน
คั่วพริกเลยไหมอะ เชฟ แล้วกระทงกระเทียมล่ะเอาด้วยไหม อะคั่วพริกเลยคั่วพริกเลย
อืมมันกรอบ อืมหอม เอ๊ะเชฟอย่างนี้เนี่ย กลิ่นงาหอมมากเลยอะ เอา พร้อมกันเลย อ๋อพร้อมกันเลย กระเทียมด้วยครับลง พร้อมกันเลย
อันนี้คั่วให้มันมีกลิ่นหอมออกมาน้ำมันน้ำมันหอมระเหยในพวกนี้มันจะออกมา
อย่าลืมอย่าลืมอะคั่วครับผม ชอบแย่งแม่ทำตลอดเลยนะเชฟอะ เชฟรำคาญ
ผมก็ไม่อยากจะมายืนหัวโดย ไม่ทำอะไร ก็พยายามให้มันมี กิจกรรม
พอคั่วพริกมันเริ่มแสบเลย เออ เห็นไหม โอ้ย คงจะโดนเผาใครเผาแช่งอะมั้ง
แสบ มันต้องมีเกลือด้วยแม่ อ๋อ ถึงไม่ให้คั่วพร้อมกัน
เดี๋ยวกลิ่นมันจะลง หอมจังเลยอะเชฟเนี้ย ครับ
ต่อไปเราจะมาหั่นขนุน นะ จ๊ะอ่า อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
พอเวลาหั่นขนุนเราก็คำนึงถึงขนาดของครกเป็นหลัก
เห็นไหม เราก็ดูว่าถ้าครกเรามันเล็กอ่า ครกใหญ่
เราก็ต้อง เราก็ต้องหั่นชิ้นให้มันเล็กหน่อย เราว่าครกเราเล็ก

เชฟอันนี้เราทำไมต้องไปตำเหรอขนุนอะ
ตำครับตำอันนี้หั่นแค่นี้ก็พอแล้ว อ๋อแค่นี้พอ
เชฟนี่เราพอหรือยังคะ พอแล้วครับ คล้ายๆอาร์ติโชกเลย
ประมาณนี้ก็พอแล้วเนอะเชฟนะประมาณพอ
กะว่า โอเค
สวยมากคุณผู้ชม ดีเลยแหละอภิษพี่กาว่า
เชฟแล้วยังไงต่ออะ ต่อไปเราก็ตำและคราวนี้
โอเคงั้นเราจะประคองครกเรามา อย่าเพิ่งตอนนี้พักก่อนได้
ทีเดียวเอาเป็นว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่ารสชาติต่างออกมาจะหน้าตาเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาค่ะ